ตอนนี้ตำรวจที่ชนบุรีกำลังเร่งติดตามตัวอดีตสามีคนหนึ่งนะครับ
ก่อคดีมาง้อภรรยาไม่สำเร็จแล้วก็สาดน้ำมันใส่ภรรยา
แล้วก็ลูกชายวัยเก้าขวบหลังจากนั้นลากสายไฟมาเตรียมจะเสียบช็อต
เพื่อหวังจะฆ่าให้ตายทั้งคู่นะครับแต่ว่าโชคดี
เกอร์ของบ้านไม่ทำงานก็เลยรอดชีวิตกันมาได้

นี่คือเสียงของหญิงผู้เสียหายอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ที่เดินทางเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรศรีราชาจังหวัดชนบุรี
หลังถูกอดีตสามีตามง้อขอคืนดีไม่สำเร็จ
ใช้น้ำมันสาดใส่เธอและลูก
เธอเล่าว่าขณะเกิดเหตุประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
ตอนนั้นตัวเองและลูกชายวัยเก้าขวบ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ภายในห้องเช่า
อดีตสามีมาเคาะประตูห้องลูกชายจึงเปิดประตูให้
ตัวเองคิดว่าอดีตสามีจะเข้ามาพูดจาดีแต่กลับไม่เป็นเช่นนั้น
โดยเขาพยายามพูดง้อขอกลับมาคืนดี
แต่ตัวเองไม่อยากกลับไปมีชีวิตเหมือนเดิมอีกจึงตอบปฏิเสธไป
เมื่อพูดคุยกันไม่ลงตัวอดีตสามีได้นำน้ำมันที่ใส่ขวด
มาราดเข้าไปที่ตัวเธอและลูกชายพร้อมกับราดเข้าไปที่ตัวเอง
ก่อนจะถามแบบบังคับว่าจะยอมคืนดีหรือไม่ซึ่งตัวเธอยืนยันว่าไม่ยินยอม
อดีตสามีจึงเอาสายไฟที่ปลอกเปลือกเหลือแต่ลวดทองแดงเสียบเข้าไปที่ปลั๊กพ่วง
หวังจะให้เกิดไฟช็อตขึ้นแต่โชคดีที่เบรกเกอร์ทำงานตัดไฟเสียก่อน
จึงทำให้เธอและลูกรอดชีวิตมาได้ หลังจากนั้นอดีตสามีได้อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ผู้เสียหายบอกอีกว่าที่ผ่านมาอดีตสามีพยายามง้อขอคืนดีมาตลอด
แต่ตัวเองหมดรักนำซ้ำเมื่อสองเดือนก่อน
ยังไปเอาตัวลูกชายจากโรงเรียนหนีไปอยู่ที่สมุทรปราการด้วย
ถ้าหากไม่ยอมคืนดีจะฆ่าลูกให้ตาย
เมื่อเห็นท่าไม่ดีจึงยอมพูดคุยด้วย
อดีตสามีคืนลูกกลับมา

เพราะไม่รู้ว่าอดีตสามีจะกลับมาทำร้ายอีกหรือไม่
เนื่องจากยังจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้
ส่วนมากก็เป็นขู่แหละ ส่วนใหญ่
ส่วนใหญ่จะเป็นขู่ทั้งนั้นเลยไม่ใช่แบบถึงขั้นแบบ
ถามว่าเคยทำร้ายร่างกายไหมไม่เคย
ไม่เคยหรอกอย่างมากก็มีแบบ
เหมือนกับจะทำแต่ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ลงมือ
คือตอนนี้คืออยากได้อิสรภาพอย่างเดียว

คือพูดง่ายคืออยากจบอยากจบแบบดีแบบ

เพราะยังไงญาติฝั่งนี้กับญาติฝั่งนู้น
ก็คือแบบสนิทกันอยู่แล้วแล้วก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้ว

คือรู้จักกันมานานแล้วอะไรประมาณนั้นคือเราก็ไม่ได้อยากให้มีปัญหาใหญ่โตอะไรขนาดนั้น
ด้านพลตำรวจตรีนันทชาติสุภมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
ตำรวจเร่งติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุอายุ สามสิบหก ปี
โดยจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัว
คาดว่าจะเห็นพฤติการของผู้ก่อเหตุ
พร้อมดูกล้องวงจรปิดเส้นทางที่ใช้หลบหนีด้วย
ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องภายในครอบครัว
แต่เหตุที่เกิดขึ้นเป็นคดีอุกชะกัน

ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กและผู้หญิงบ้าง
และจากการตรวจสอบประวัติของอดีตสามีพบว่า
เคยมีหมายจับในคดียาเสพติด
และเคยถูกจับกลุ่มดำเนินคดีมาแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน